คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการ
เม่บานพระจันทร์บ้าน
แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบาน สวัสดีค่ะ
พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่นๆ

เออสวยพร้อมรบไปพร้อมๆกัน
รวมถึงการอัปเดตดวงประจำสัปดาห์นะคะ
และนี่เลยค่ะประเด็นโหราแซ่บอีกเช่นเคยค่ะ

เชื่อว่าหนุ่มๆสาวๆทุกคนจะต้องอยากรู้แน่นอน

หนุ่มสาวนักษัตริย์ไหน
มีเกณฑ์ตกทางข้าวสาร
ไม่ใช่แล้วเธอได้โดนเสกมาหรือเปล่า

งอะฉันก็อยากสั่งข้าวสารบ้างอะไรบ้าง

เอาเป็นว่าเราไปพบกับพี่โจ้กับช่วงนี้เลยค่ะ

ขอต้องรับที่หมอโจ๊ค่ะสวัสดีครับเฮ้ยหลอเหมือนเดิมเรื่องเดิมจาก
รู้อยากรู้บ้างจังว่าเนี่ยตั้งแต่ออกรายการมาโหราแซ่บเนี่ยได้ดูดวง
ตัวเองกันบ้างไหม อ้าว ก็ดูสิคะ เอาไปใช้สิคะ ดูค่ะต้องดู เอาไปใช้ด้วยใช่ไหมเออดีแล้วมีกำลัง
ใช่นะในสัปดาห์นี้นะครับวันที่๑ถึงยี่สิบห้าธันวาคม
คนที่เกิดปีชวดนะครับก็จะมีความก้าวหน้าพอสมควร
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ให้รีบติดต่อประสานงานแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องสำคัญเรื่องกฎหมายเรื่องต่อรอง
เรื่องเซ็นสัญญาอะไรก็ตามแต่ตรงนี้นะครับเต็มที่เลยนะครับ
ขอให้ไปทำในวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม
จดจดนะคะยี่สิบสองยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดธันวานะ

ต่อไปคนที่เกิดปีฉลูนะครับมาสัปดาห์แรกเลย

บางคนอาจจะบอกว่าทำไมเริ่มต้นวันแรกปั๊บฉันแย่เลย
พอแย่ปั๊บเนี่ยจะผ่านไปถึงเขาเรียกว่าวันที่เหลือทั้งหมด
อาจจะวุ่นวายใจหรือว่าหงุดหงิด หรืออะไรตรงนี้นะ ครับที่ สำคัญ อืม อ๋อ โอเค
เดินทางไปไหนขอให้ลองอุบัติเหตุสักนิดนึงนะครับ

ทำอะไรก็ตามเนี่ยก็ขอให้ใจเย็นนิดนึงคนปีฉลู
ระมัดระวังวันจันทร์เป็นพิเศษวันจันทร์
นิดนึงพอผ่านมันไปได้มันก็ทุกอย่างก็โอเค

ต่อไป คนที่เกิดปีขาลนะครับก็ เกรงว่าในเรื่องของความรักเนี่ย ต่อไปค่ะ
จะทำให้เจ้าตัวคนที่เกิดปีขานเกิด
เขาเรียกว่าเกิดการผ่านไปกระทบเรื่องงานกับเรื่องการเงิน
คนเราเวลาเครียดบางคนบอกว่าอะไรนะ
เหมือนกับเวลาเครียดจัดต้องไปช้อปปิ้ง

ฉันลืมคำนวณไปว่าฉันต้องจ่ายค่าอะไรบ้าง
อย่างนี้บางคนขาดสติอย่างนั้นก็มี

อยากให้เรื่องความรักไปผ่านถึงเรื่องอื่น

แต่ว่าเรื่องการงานกับการเงินเราก็ต้องคุมให้อยู่

ค่ะใจเย็นๆนะคะ อืม

ที่เกิดปีถอดนะครับเป็นปีที่ค่อนข้างจะน่าอิจฉานะครับ

ยังเป็นช่วงที่ทำอะไรยังไม่ค่อยมีอะไรจับสะดุด

นอกจากจะไปสะดุดหนุ่มบางคนแค่นั้นเอง

ใครก็ได้เข้ามาเถอะตอนนี้

เพราะว่าปีเถาะเนี่ยในช่วงนี้เนี่ย
เรื่องความรักเนี่ยจริงยังมีโอกาสที่จะเจออยู่
อย่าเพิ่งไปหมดหวังฉันคงไม่ได้เจอแล้ว

เดียว อีกนาน อุ้ยงั้นงั้นเธอต้องเอา

เอาให้ได้ปีนี้เอาให้เร็วที่สุด

ต้องหาคนเกิดปีเถาะปีมะแม่ปีกุล
แล้วก็เกื้อหนุนกับปีจอสี่ปีนี้ดีกับเรา

ในช่วงนี้ใครจะทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ย
เป็นช่วงที่บอกเลยว่ามีความเติบโต นะครับ อืม

รวมทั้งมียอดต่างตัวเลขต่างที่เราวางไว้
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ามุ่งเรื่องงานเป็นหลักจะดีกว่า
นะครับเพราะว่างานเนี่ยบางทีบางจังหวะ

พยายามเร่งปั๊มพยายามวิ่งประสานพยายามอะไรไม่ขึ้นสักที
แต่ช่วงนี้ตัวเลขของคุณจะขึ้นแล้ว

ปีมะเสงนะครับในพื้นฐานดวงของคนที่เกิดปีมะเสงในรอบสัปดาห์นี้เนี่ย
มีเกณฑ์มากเลยนะครับในเรื่องของการเดินทาง
ไม่ว่าจะเป็นในประเทศหรือต่างประเทศ
นั่นไงจะได้โกอินเตอร์ อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ไม่ได้ไปไหนไกลหรอก
ก็เป็นว่าคนปีมะเสงเนี่ยมีเกณฑ์เดินทางด้วย
นะครับ ต่อไปคนที่เกิดปีมะเมีย
ปีมาเมียเนี่ยในช่วงนี้ต้องขอให้ระวังเรื่องการ
มีปากมีเสียงกับคนรอบข้างแล้วก็คนใกล้ตัวคนข้างตัว
หมอโจ้มาเมียไง มาเมียใช่

พูดมาสิทุกอย่างเราต้องนิ่ง
อย่างผมเองเอาง่ายๆผมทำงานทุกวันนี้เนี่ยมีทำงานการเมืองด้วย
ปากว่ามีแรงกดดันจากคนรอบข้าง แต่ทุกวันนี้ผมนิ่งจนจนเขาแพ้ภัยตัวเองไป

ใช่ใช่กลายเป็นว่าเขาแบบว่าเหมือนเขาเขาขยับอยู่คนเดียวเขาก็เหนื่อยไปเอง ใช่สุดท้าย
เขาคนทำไม่ดีเนี่ยก็ต้องแพ้ภัยตัวเองไป

ปีมาแมนนะครับในช่วงท้ายสัปดาห์เนี่ยในสัปดาห์นี้นะครับ
ต้องระมัดระวังให้มากสักนิดนึงเพราะเป็นช่วงที่จะมีเรื่องปวดหัวแล้วก็เรื่องเจ็บตัวด้วย
ก็คือพูดง่ายว่าในช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ปวดหัวนี่หมายถึงว่ามีเรื่องราวให้ต้องปวดหัวหรือว่าปวดหัวแบบเป็นอาการปวดหัวคะ

ไม่ว่าจะเป็นปวดหัวจากตัวเองปวดหัวจากสุขภาพปวดหัวจากคนรอบข้างมาหมด
เพราะฉะนั้นในช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้คนเกิดปีมะแม่ต้องระมัดระวังนิด

ดับตั้งแต่วันนี้ก็ไม่ได้ ไม่แล้วคือคือ

รู้ก่อนแล้วต้องไม่ประมาทนะคะ
เอาละค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะยังเหลืออีกสี่นักศัตริย์
ที่เราเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงต้องมาลุ้นต่อกันในช่วงหน้า
เพราะว่าช่วงหน้ามีประเด็นแซ่บ

หนุ่มสาวนักกษัตริย์ไหนมีเกณฑ์ตกถังข้าวสาร

มีเสียงกับเพื่อนนี่ไง นี่ไง
นิ่งนะข้าวเน่าอีกเออ ข้าวเน่าเข้าไปอีก ปิดปิดคลิปก่อนเลยนะ ช่วงหน้า